ข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยฮะไปเกาะติดสถานการณ์
เพราะว่าเพิ่งเกิดขึ้นแบบสดร้อนเลยนะ
ประมาณบ่ายสองที่ผ่านมานี่เองกรณีการเสียชีวิตของพันตำรวจเอก
วชิรายาวไทยสงฆ์เนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับ
ไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะฮะจากทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณเนติชาวโคงแก้วรายงานมาจากจุดที่เกิดเหตุครับไปติดตามกัน
คุณผู้ชมครับจากการเสียชีวิตของผู้กำกับเบิ้มครับซึ่งจากข้อมูลที่เราได้รับรายงานล่าสุด
เป็นการเสียชีวิตจากการยิงตัวเองในบ้านพักย่านคูคศจังหวัดปฐุมธานีครับ
ซึ่งจุดที่ผมรายงานอยู่ตรงนี้เป็นจุดเกิดเหตุครับ
จากด้านหลังของผมไปประมาณบ้านหลังที่เจ็ดนั่นคือบ้านจุดเกิดเหตุ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศสดณขณะนี้ครับ
สื่อมวลชนหลายสำนักเลยทีเดียวได้มา
ก่อติดสถานการณ์การเสียชีวิตของทางผู้กำกับเบิ้มครับ
ซึ่งบริเวณนี้เป็นบ้านพักในย่านคูคศจังหวัดปฐุมธานีครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการปิดกั้นซอยต่าง
ที่จะเข้าไปถึงบ้านหลังเกิดเหตุอย่างหนาแน่นนะครับ
และได้มีการกำชับสื่อมวลชนหรือบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องครับ

โดยวันนี้ครับพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตผู้บัญชาการภาคหนึ่ง
และพลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองพบตรได้มีการลงพื้นที่
มาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุด้วยตัวเองด้วยนะครับ
ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หลังจากเดินทางมาถึงครับ
ได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและตำรวจ
อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกวชิราหรือผู้กำกับเบิ้ม

ส่วนภรรยาตอนนี้อาศัยอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์และหลังเกิดเหตุมีเพื่อนของผู้กำกับได้เข้ามาพบศพเป็นคนแรกครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของบิ๊กโจ๊กกันหน่อยครับ
รองพบตรไม่ได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับ
โดยระบุว่าประเด็นนี้ยังอยู่ในสำนวนคดี
และการเสียชีวิตของผู้กำกับเบิ้ม
ก็จะไม่กระทบต่อสำนวนด้วยนะครับ
ส่วนกระแสข่าวที่มีการเขียนจดหมายสั่งลา
ตอนนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันครับ

ยังคงอยู่ในบ้านพักในจังหวัดปฐุมธานีครับ
ว่าหลังจากนี้อีกไม่เกินยี่สิบนาที
จะมีการเคลื่อนร่างไปยังโรงพยาบาล
เพื่อทำการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งครับ

ผมจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบเป็นระยะครับ
นิติชาวคงแก้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

ก็ไปเกาะติดอยู่นะฮะที่บริเวณบ้านพักนะครับ
ในพื้นที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะครับ